คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะตอนนี้นะคะกระท้อนที่สวนของเราเนี่ย
พร้อมที่จะจำหน่ายแล้วอย่าลืมเอฟกันเข้ามาเยอะนะคะ
เดี๋ยวแม่ค้าไปตรวจสอบสภาพอากาศก่อนค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วกระแสกระแสเข้ามาใกล้ใกล้ค่ะ
คุณผู้ชมเอาล่ะขยับขยับกันนิดนึงนะคะมาดูค่ะ
ไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาสภาพอากาศเขารายงานอย่างไรกันบ้างนะคะ
เปิดดูแล้วเราจะเห็นนะคะว่าช่วงของภาคใต้จะมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่มากกว่าพื้นที่อื่นนะคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือลมประจำฤดูฝนที่พัดมาบริเวณด้านตะวันตกของประเทศ
พื้นที่ที่จะได้รับผลมากที่สุดก็คือบริเวณฝั่งภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ
รวมไปถึงทางด้านตะวันตกของแต่ละภาคด้วยนี่จะเป็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ
แต่ช่วงกลางวันค่ะคุณผู้ชมเป็นช่วงเวลาของการสะสมความร้อน
ถ้าเราดูจากโมเดลนี้เราจะเห็นนะคะว่าตอนกลางของประเทศไทยเห็นไหมคะ
แกนกลางท้องฝั่งภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยโอ้โหร้อนจัดเลย
ลองสังเกตดูก็ได้นะคะกลางวันนี้แทบจะไม่อยากออกจากบ้านเลย
พอร้อนแบบนี้ค่ะเจอกับลมมรสุมที่พัดเอาความชื้นมาปะทะกัน
ก่อให้เกิดเป็นเมฆฝนฝนจึงตกบริเวณภาคใต้และภาคตะวันออก

รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกทั้งแถบเลยนะคะ
ส่วนช่วงบ่ายและค่ำนั้นฝนก็จะกระจายไปทั่วประเทศไทย
จะมีตกหนักบางพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นฝนหยุ่มหยิมเล็กน้อยนะคะ
คุณผู้ชมแค่ครึ้มมาหลอกเราเท่านั้นเองค่ะ
ส่วนค่ำคืนนี้จังหวัดพิจิตรนะคะจะมีกลุ่มฝนที่ดูเหมือนปกคลุมหนาแน่น
ยังไงก็เฝ้าระวังกันดูตรงจุดสีแดงดังกล่าวนั่นเองนะคะ
แต่สำหรับภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องคลื่นนะคะ
สูงหนึ่งถึงสองเมตรชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
แต่ถ้าใครจะไปเที่ยวจะลงเล่นน้ำทะเลระวังแมงกระพรุนกันหน่อยนะคะ
ที่จังหวัดตราดคุณผู้ชมเราเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกัน
นี่ค่ะลงไปเล่นน้ำกันแบบนี้นะคะรู้ไหมว่าช่วงนี้แมงกะพรุนจะถูกคลื่นซัดเข้าฝั่งมากันเยอะเลยค่ะ

อย่างที่เห็นคุณผู้ชมผลกระทบที่เกิดขึ้นจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
มีแผลผู้พลองนะคะอาจจะทำให้เกิดอาการแสบร้อนได้
แมงกระพุนที่ว่าคือแมงกระพรุนกล่องหนวดเส้นนะคะ
ล่าสุดจังหวัดตราดเนี่ยก็มีคนโดนแล้ว
เพราะฉะนั้นทางอบตไม้รูดก็เลยประกาศเตือนประชาชนชาวประมงและนักท่องเที่ยว
ถ้าหากไปเล่นน้ำทะเลที่อำเภอคลองใหญ่ให้ระมัดระวังกันด้วย
หรือว่าช่วงนี้งดเล่นไปก่อนแล้วกัน
ถ้าหากว่าเจอแมงกระพุนให้ขึ้นมาจากน้ำนะคะแล้วก็ใช้น้ำสายน้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำทะเลเนี่ยราดราดราดบริเวณที่โดนพิษกระพุนก่อนนะคะ
แล้วก็รีบประถมพยาบาลกันเลยค่ะ
ขยับมาที่สถานการณ์ภัยแรงจังหวัดลบบุรีกันบ้างนะคะ
ตอนนี้ลบบุรีเกิดภัยแรงขยายวงกว้างและดูเหมือนจะรุนแรงมากขึ้น
โดยเฉพาะเขตลุ่มน้ำบางขามของอำเภอบ้านหมี่
แม่น้ำบางขามตอนนี้แห้งขอดนะคะไม่มีน้ำไหลผ่านมาเส้นนี้มากกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
ชาวบ้านในสี่ตำบลไม่มีน้ำนาผลิตปลาปลาหมู่บ้านค่ะ
ล่าสุดกรมชลประทานส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจสภาพปัญหาและหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนแล้วนะคะ
เชื่อว่าตอนนี้จังหวัดในภาคกลางหลายพื้นที่ก็ประสบปัญหานี้อยู่นะคะ
แต่ว่าเราก็ร่วมด้วยช่วยกันทั้งภาครัฐแล้วก็ประชาชนนะคะ
ในการที่จะดูแลแก้ไขและป้องกันปัญหาภัยแรงฝนจะตกมาอีกที
ช่วงนี้ลูกค้ารออยู่แล้วขายดิบขายดี
ให้คนงานช่วยแพ็กกระท้อนลูกใหญ่

ขยิบเข้ามาฟังกันนะคะสวัสดีค่ะ
มาค่ะลูกค้ามาค่ะ ขยับขยับขยับขยับ เออ